เอาละครับคุณผู้ชมครับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ
เชิญทีมแพทย์ที่ผ่าร่างคุณแตงโม มาประชุมอย่างเร่งด่วน
เดี๋ยวจะพิจารณาว่ามันจะเข้าเงื่อนไข
เอาล่ะหลายคนติดตามเรื่องนี้นะครับ

คณะแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็คณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
หารือซิว่าไอ้แนวทางการสืบสวนสอบสวนของ
กรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ซึ่งนางสาวรสนาโตศิตระกูลอดีตสวมายื่นเรื่อง
ขอให้รับเป็นคดีพิเศษเนี่ย จะว่ายังไง
ตรวจสอบพยานหลักฐานและข้อเท็จจริง

มีผู้มีอิทธิพลเข้ามายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติเวทย์
แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์น่าสงสัย
มีรายละเอียดกระทำการซับซ้อนมีเงื่อนงำ
และไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเสียชีวิต
เบี่ยงเบนการชนะสูตรการเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งตามกฎหมายประชาชนทั่วไปนิติบุคคลร้องเรียนได้
เป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนรวบรวมหลักฐาน
เสนอคณะอนุกรรมการกันกรองพิจารณา
จากสองหน่วยงานนะครับซึ่งเป็นผู้เริ่มผ่าศพครั้งแรก
แล้วก็ครั้งที่สองมาให้ข้อเท็จจริง
เป็นคณะอนุกรรมการการพิจารณาเพื่อประกอบสำนวนคาดว่า
จะแล้วเสร็จไม่เกินกลางเดือนเมษายนนี้
แล้วจะส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่
ที่มีนายวิศนุเครืองามเป็นประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ
ให้สรุปว่ารับหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษ
ส่วนคุณแม่ของคุณแตงโมที่ไม่ต้องการให้เป็นคดีพิเศษ
ถ้าเป็นอาญาแผ่นดินก็ต้องพิจารณาตามขั้นตอน
เพราะอาจเข้าห้าเงื่อนไขอะไรบ้างละห้าเงื่อนไขที่จะเป็นคดีพิเศษ
คดีมันซับมันซ้อนสอง

เป็นองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
และห้าเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลหรือเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็สามารถจะรับเป็นคดีพิเศษได้ครับ

ก็เป็นแค่ครั้งแรกที่เกี่ยวด้านทางการแพทย์
ครั้งต่อไปจะมีการรวบรวม

ซึ่งเราจะร้องขอจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการประสานไปอย่างไม่เป็นทางการบ้างแล้ว
ต้องมีมติไม่น้อยกว่าสองในสาม
ในการให้พินารับคดี
ดังนั้นเรากำลังขอเวลาท่านเหล่านี้อยู่
ก็คาดว่าจะพยายามให้แล้วเสร็จ
ไม่อยากให้นานนะครับถ้าเมษาจบได้ก็จบนะครับ

แต่ถ้าไม่ได้ก็จะต้องเป็นต้นต้นเดือนพฤษภาคม
อย่างไรก็ตามคดียังอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจนะ
หากสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องอายการไปก่อน
เว้นแต่เว้นแต่อายการจะมีความเห็นให้สั่งสอบเพิ่มเติม